มันน่ารักข่าวมาก
สนับสนุนโดย พาเลส ข้นหวานรสสตรอเบอรี่ รสช็อกโกแลต และรสงาดำ
พาเลสเติมรสชาติใหม่ๆให้ชีวิต

เราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริง

พอแล้วจะร้องทั้งเพลงเลยหรือไง
ได้ไหม เออพอพอซื้อเวลามาแค่นี้

ก็ถึงช่วงเทศกาลวันลอยกระทงกันแล้ว

ใช่ค่ะก็หลายจังหวัดก็มีการจัดกิจกรรม

เป็นการสืบสารศิลปะวัฒนธรรมประเพณีด้วยนะคะ

เราจะไปมือเปล่าไม่ได้เราต้องมีกระทง
อยากได้กระทงทำไงอยากได้กระทงทำไงอะ
ไปขอกับคุณตำรวจ ไม่ต้องขอสินี่เพราะว่าเรามีไอเดียในการทำกระทงเก๋ๆในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา
ถ้าถูกรางวัล อย่าเอามาทำแบบนี้นะครับไม่ไม่ลอยแล้ว
แล้วก็มีนี่ค่ะเป็นกระทงกรวยไอศครีม

คือมีหลากหลายไอเดียมากเลยนะคะนี่

คือไอ้รูปตัวการ์ตูนอย่างนี้นะก็ต้องแนะนำกันก่อน
ก่อนที่จะลอยไปเนี่ยก็จะเอาการ์ตูนที่มันเป็นตัวพลาสติกเนี่ยออก

ใช่เอาไปเล่นที่บ้านส่วนไอ้ที่เป็นกลวยไอศครีมเนี่ยลอยไปได้

เพราะว่าการลอยกระทงเนี่ยก็เหมือนกับการขอขมาพระแม่คงคาด้วย
ส่วนนี่ล่ะ ส่วนนี้หน้าตาน่ารักแบบนี้คือ กระทงไอ้เข้

เราสามารถเอาไปลอยได้แต่ว่าเป็นกระทงที่ประดิษฐ์และทำมาจากขนมปัง

อ๋อ หน้าตาน่ารักมากเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและปลาถูกต้องแล้วไอเดีย

วันลอยกระทงเนี่ยเราก็จะต้องลอยกระทงที่มันเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม

กระทงที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ตอนนี้เราอิมพอร์ตเข้ามาแล้ว

ไปดูกันดีกว่าว่ากระทงจากขนมปังที่เราบอกเนี่ยนะคะ
เป็นยังไงสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
เอาเดี๋ยวเราสวัสดีกันเป็นทางการอีกครั้ง

คุณโอเป็นเจ้าของร้านทำกระทงขนมปังนี่เหรอคะ

ร้านเทียมจันทร์กระทงขนมปังแฟนซีครับ
ร้านเทียมจันทร์กระทงขนมปังแฟนซี
อะงั้นเห็นเยอะแยะมากมาย
ถามหน่อยพี่โอมีกี่ลายกี่แบบที่เราทำเนี่ย
มีเต่าปูปลาจราเข้

นี่ก็จะเป็นรูปดอกไม้นะคะคุณผู้ชมนี่
นี่ทำมาหลายลายแบบนี้ช่วยเล่าที่มาที่ไปหน่อย
พี่โอทำไมอยู่คิดมาเปิดธุรกิจขายกระทงขนมปังแบบนี้
ขายมานานยัง สี่ปีแล้วครับ ใช่ครับ สี่ปีแล้วเหรอคะ

ก็รับเขามาก่อนครับ ครับ
แล้วทีนี้ขนมปังมันไม่ได้ มันไม่ใช่สีสันฉูดฉาดขนาดนี้ ค่ะ
ความแข็งแรงมันก็ไม่ได้แข็งแรงครับ
คือเป็นกระทงรูปขนมปังทั่วไป

น้ำตาลสีขนมปังอบนั่นแหละครับ อ๋อพอ
เรารับเขามามันก็เหมือนกับของคนอื่นเขา
แล้วก็คุณภาพมันก็ไม่ได้อย่างที่ใจเราต้องการ

ฉะนั้นเราเลยทำลงมือทำเอง

ทำขนมปังเป็นอยู่แล้วไหมคะ ไม่มีครับก็ลองทำขนมปังกินก่อน

ทำยังไงให้มันแข็งแรงขึ้นครับค่ะ
ครับ อันนี้คือสามารถทานได้เหรอคะ?

มันเป็นส่วนผสมที่ทำขนมปังเลย

เดี๋ยวขออนุญาตนะลองกินขาเต่านะ

เดี๋ยวนะดิฉันอยากรู้ค่ะพี่โอว่า

นี่ก็เป็นสีจากอะไรคะสีฟ้า
สีสีผสมอาหารมันเป็นสีที่เขาใช้ทำอาหารนะครับ
ก็คือเลือกสีให้มันน่ารักสีสันสวยงามเป็นสีอะไรก็ได้แล้วแต่อยากให้มันออกมาสีสันแบบไหนก็ได้

มีกาแฟนมข้นหวานมา

เดี๋ยวนะคะพี่โอมีขั้นตอนวิธีการทำยังไงบ้างสำหรับเจ้ากระทงขนมปังแบบนี้
ก็เอ่อเอาลงนวดโถนวดนะครับ นวดจากนั้นก็ให้เครื่องนวด นวดเสร็จแล้วพอได้ระยะเวลา ที่ ค่ะ อืม

ค่ะ อ๋ ใช่ครับพอเหมาะก็เอาขึ้นมา รีด

ขั้นตอนวิธีการทำมันใช้เวลานานไหมคะ
ถ้าเป็นรูปสัตว์ก็ใช้เวลาครับ

ใช่ครับเพราะมันต้องมาแต่ง
ค่ะมันต้องมีการตกแต่ง
แล้วใครเป็นคนปั้นนะคะพี่โอปั้นเองไหมคะ

ทั้งแฟนทั้งที่บ้านช่วยกัน

ใช่ครับ โอ้ดีจังเลย ดีมากเลยเหมือนกันปั้น
กิจกรรมแบบนี้น้องหนูเขาน่าจะชอบเนอะ

เอาอย่างนี้ตัวการ์ตูนตัวไหนทำยากที่สุดคะ

ปูนี่ปูส่วนนี้เต่าที่ผมเพิ่งกิน

คุณทำร้ายสัตว์ได้ยังไงคุณชนะ

กินได้จริง ว่ามันเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมจริงใช่ไหม
คะมันน่ารักมากเลยแล้วกระทงอย่างนี้ขายราคาเท่าไหร่
อ่าตัวนี้ขาย สี่สิบ บาทครับ ขายส่ง ครับขาย สี่สิบ บาท ขายส่งหรือว่า ขายปลีก
ขายส่งตัวละสี่สิบบาทแบบนี้แล้วถ้าเป็นจราเข้อะคะ
ราคา เดียวกันครับ สี่สิบ บาทครับ ใช่ ถ้าเป็นรูปสัตว์ เหมือนกันไหม ราคา เดียวกันทุกตัว เลย
อย่างนี้ครับ สี่สิบบาท แต่ถ้าอย่างหมูกับปลาเนี่ยจะ สามสิบห้า บาทครับ ค่ะ อ๋อ
ก็จะทำง่ายหน่อยก็จะสามสิบห้าบาทแล้วดอกไม้ล่ะคะ
ไม้ราคา ยี่สิบสาม บาทครับ ฮะทำไมต้องยี่สิบสามเลยคะ
ก็ ราคา นี้ให้พ่อค้าคนกลางครับ เลขน่ารักดี อ๋อ
ได้กำไรบ้าง เอาล่ะ พี่โองั้นถามหน่อยแล้วกัน คุณน่ารักมากเลยดูสิ
ช่วงนี้มันช่วงเทศกาลลอยกระทงแสดงว่าต้องมีออเดอร์เข้ามาเยอะมากเลย
ไหม ก็ครับส่งไปเกือบหมื่นใบแล้วครับ โอ้ โห ทำเป็นหมื่นใบแล้วเหรอ
หมื่นใบนะครับ แล้วตอนนี้ยังรับออเดอร์อยู่ไหมคะ ยังรับครับยังรับอยู่
ถ้าเกิดคุณผู้ชมทางบ้านสนใจอยากจะออเดอร์ทำกระทงขนมปังแบบนี้เข้ามา
ติดต่อยังไงดีคะ ก็เข้าที่ เฟซบุ๊ก นะครับ ค่ะ
กระทงขนมปังแฟนซีครับ ครับ หรือก็ ครับ หมายเลขโทรศัพท์ทิ้งไว้สักหน่อยไหม?
ได้ครับ ก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ห้า เก้า เจ็ด เจ็ด สาม ครับ
โทรไปสั่งกันได้กับกระทงแฟนซีที่เป็นขนมปัง แล้วมันดีจริงๆ นะ โอ้โฮดีมากๆ
มากเลยนะคะไอเดียดีแบบนี้บอกแล้วว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยธรรมดา
โลกไม่จำต้องทำอะไรที่มันมีความคิดสร้างสรรค์ครีเอทีฟกันหน่อย
ถ้าซื้อเยอะนะพี่โอเขาก็ซิบบอกผมว่าเดี๋ยวจะแถมนี่
นมข้นหวานให้ โอ๊ยไปซื้อเอา ร้านของชำ โรยกิน
ก็ขอบคุณพี่โอนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่โอครับ
ไอเดียดีกับการลอยกระทงในช่วงเทศกาลลอยกระทงช่วงนี้แล้วนะ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักกันครู่นึงนะ
ช่วงหน้าเดี๋ยวยังกลับมาเจอกันต่อในตลอดข่าวสุดสัปดาห์